อย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุน่ะ
เธอไปมีอะไรมาถึงขั้นกับเครียด
เข้าไปยังมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านบางเขนคุณผู้ชม
ขึ้นไปอาคารเรียนที่มันสูงสิบชั้นเธอไปอยู่บนชั้นหก
แล้วกระโดดลงมาเสียชีวิต

คือรอบนี้เสียชีวิตแต่ความพยายามของเธอที่เธอจะฆ่าตัวตายนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะใช่
คือตอนเรียนอยู่เคยก่อเหตุมาแล้ว

แล้วล่าสุดเธอก็กลับไปก่อเหตุครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วก็เสียชีวิตนะครับนะฮะ
ทุ่มเมื่อวานเนี่ยจริงแล้วในมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยประมาณสองทุ่มคนยังพลุกพ่านอยู่นะ

ตำรวจสนบางเขนรับแจ้งว่ามีคนกระโดดลงมาจากอาคารเรียนเสียชีวิตเลยครับ
ในมหาวิทยาลัยก็เลยต้องไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรของโรงพยาบาลภูมิพล
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณเขตตัวอาคารวิทยาศาสตร์ความสูงสิบชั้นด้วยกัน
มันอยู่ติดริมถนนในมหาวิทยาลัยครับ
ตำรวจก็กั้นเอาไว้นะห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
ขอตรวจสอบ ที่เกิดเหตุหาหลักฐานก่อนนะฮะ
ตำรวจสนบางเขนรปภนะฮะก็กระจายกำลังโดยรอบบริเวณดูความเรียบร้อย
แล้วก็ดูหลักฐานต่างว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ทราบภายหลังว่าผู้ตายเนี่ยชื่อว่านางสาวนพัฒน์พันธ์อายุยี่สิบหกปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่พื้นครับ
เสื้อเชิดสีขาวกางเกงขายาวสีน้ำเงิน
คาดว่าตกลงมาจากชั้นหกของอาคารที่สูงทั้งหมดสิบชั้นนะแล้วก็เสียชีวิต
จากการไปสอบถามรปภเนี่ยนะเขาบอกว่าก่อนหน้านั้นไม่นาน
เห็นนะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เดินขึ้นบันไดไป
มีอาการหงุดหงิดโวกเวกโวยวายใส่รบพอ
รอปภเองก็ไม่กล้าถามไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
จากนั้นก็เห็นว่าผู้ตายเนี่ยสักพักเดียวขึ้นไปปุ๊บ
กระโดดลงมาเลยครับคาตาเลยเสียชีวิตเลย
นะฮะเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าผู้ตายเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ
แล้วตอนเรียนเนี่ยเคยมีประวัติพยายามฆ่าตัวตายมาสองครั้ง
แล้วพบว่าเธอมีประวัติเป็นโรคไบโพล่ามาก่อนด้วย
นะตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเดี๋ยวจะเชิญทางด้านของผู้ปกครองต่างเนี่ย
ญาติพี่น้องเนี่ยมาสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าทำไมถึงตัดสินใจมาก่อเหตุฆ่าตัวตายในมหาวิทยาลัยแบบนี้นะครับ